ดีออกไซด์ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนดีออกไซด์ไม่มีน้ำตาลดีออกไซด์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

สภาพจิตใจอะค่ะครอบครัวตัวแม็กเนี่ย

ถึงจะมาเยียวยามันก็แทนไม่ได้
คนไม่ได้ทำผิดแล้วไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ซึ่งหนูเองเนี่ย แม่เขาที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
ญาติพี่น้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ใครจะมาเยียวยาจิตใจตรงนี้ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราตามคดีนี้กันต่อ
เพราะว่าวันนั้นตอนที่คุยกันเนี่ยนะคะ
คือทางครอบครัวค่อนข้าง มั่นใจในหลักฐาน
รวมถึงตัวพยานแวดล้อมในสถานที่
วันเวลาที่เจ้าแม็กซ์หรืออัจฉริยะเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ในวันที่มีการจับแก๊งค้ายาได้ที่ระนอง

ทางครอบครัวก็เอาพูดแทนนะคะ
วันนั้นก็พูดแบบนี้ว่าคือเขาไม่รู้จะทำยังไง
ก็เดินหน้าร้องสื่อเพราะว่าเขามั่นใจในพยาหลักฐาน
แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงกับคดีนะคะ
ก็เลยมีการไปร้องตามหน่วยงานต่างรวมถึงสื่อมวลชนด้วย
วันนั้นเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย
จากการจับแก๊งค้ายานี้ได้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ
พฤศจิกายน สามล้านกว่าเม็ดที่จับได้เนี่ยหนักมากนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเจ้าแม็กซ์เนี่ยที่โดนรวบตัวตามที่หัวรายการบอกไปเลยค่ะ
คือเขาจับกันตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็มีหมายคือตำรวจทำตามขั้นตอนนะคะ
อันนี้คือเป็นตามขั้นตอนเป๊ะเลย
พอมีหมายปุ๊บกำลังจะเดินทางไปชกที่ต่างประเทศ

แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนจำจังหวัดระนอง
หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เดี๋ยวลองพยายามหาทาง

คำว่าช่วยคือให้คำแนะนำเขาหน่อยว่าเขาควรจะไปเดินหน้า
ร้องเพื่อขอพิสูจน์อย่างไรได้บ้าง
คือแน่นอนตอนนี้อยู่ในกระบวนการแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าเมื่อเขาเชื่อว่าเจ้าแม็กซ์

กว่าจะถึงวันที่ไปพิสูจน์ในศาล

คือก็มืดแปดด้านนะคะ

วันนี้เราคุยกันกับอีกหนึ่งท่าน

ถัดมาเนี่ยก็ไปตามหน่วยงานต่าง

เราคุยกันกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด
ไม่ได้มาซะนานสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศ สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แนะนำอะไรมากมายแล้วนะคะ ถือว่า เป็นรายการ อาจารย์เลย ก็ได้ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่อะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์ค่ะ คืออาจารย์เนี่ยทราบรายละเอียดสวัสดีครับ ครับไม่ไม่ได้มานานนะ เพราะ ว่าเห็นจอมขวัญไปยุ่งกับการเมืองเยอะไปครับ

ภรรยาของเจ้าแม็กซ์นะคะคุณณลินตาจีรเดชชนะโด
นะคะ คุณนลินตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอมขวัญ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ อ่า สวัสดีครับ

เอาอย่างนี้นะคะบอกคุณนารินตาตั้งแต่ต้นรายการเลย
อันนี้เราปรึกษาอาจารย์บนพื้นฐานว่า
ครอบครัวเชื่อในพยานหลักฐานและเชื่อในตัวเจ้าแม็กซ์ว่าบริสุทธิ์จริง
แต่ถ้าแต่ถ้านะคะครอบครัวเองอาจจะไม่รู้บางอย่างที่เจ้าแม็กซ์ไปทำนะคะ
หรือครอบครัวเองสุดท้ายแล้วพยานหลักฐานน้ำหนักน้อย
แล้วเจ้าแม็กซ์สุดท้ายพิสูจน์ว่าผิดในกระบวนการยุติธรรม
อันนี้ก็ว่าไปตามทีละขั้น
แต่อันนี้ต้นทางให้เขาใช้สิทธิ์เขาให้เต็มที่ก่อน
หนึ่งแล้วเป็นครูกฎหมายอันที่หนึ่ง
อันที่สองถึงจะเป็นอายการเราก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วจะแนะนำวิธีการต่อสู้ส่วนจะถูกจะผิดไม่ก้าวล่วง
คุณนารินตาค่ะอันนี้ก็ต้องถามแบบให้น้ำหนักทั้งสองฝั่งนะคะ
เพราะว่าที่เจ้าแม็กซ์โดนจับคือเรียกตามชื่อมวยเขานะคะ
ที่เจ้าแม็กซโดนจับเนี่ยก็คือตามกระบวนการทุกอย่าง
ตำรวจขอหมายสารสารออกหมายจับแล้วก็เป็นการรวบตัวตามหมาย
ทีนี้สิ่งที่คุณนารินตากังวลค่ะดิฉันสรุปถูกไหมว่าสิ่งที่กังวลตอนนี้คือ
เมื่อเชื่อว่าเจ้าแม็กซ์บริสุทธิ์แล้ววันนั้นที่คุยกันในรายการเนี่ย
ประเมินว่ากว่าจะได้ขึ้นพิสูจน์ในศาลเนี่ยอาจจะหน่วยเป็นปี
ก็เลยกังวลใจเพราะคนบริสุทธิ์คนเดียวติดคุก
ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมาก แค่วันเดียวก็แรงแล้ว
เอาอย่างนี้คุณนารินตาค่ะตอนนั้นที่เรามาคุยกันในรายการนะคะ
หลังจากนั้นครอบครัวไปที่ไหนมาบ้างคะ
หลังจากนั้นเหรอคะตรงนี้หนูได้ไปเยี่ยมแม็กซ์ที่ระนองอะค่ะค่ะแล้ว
ตรงนั้นหนูก็พยายามเดินไปทางไปติดต่อท่านอายการค่ะ
แต่พอดีท่านไม่สะดวกค่ะ แต่ทีนี้ท่านก็แนะนำให้ให้ให้ให้ให้ฝากเรื่องไว้ โอเค
แต่ตรงทางหนูเองเนี่ยเลยไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
ว่าจะฝากดีไหมหรือไม่ฝากดีเพราะว่ามันเอกสารมันค่อนข้างเยอะพอสมควรอย่างนี้ค่ะ
คำว่าเอกสารคือเอกสารที่จะไปแสดงว่า
เจ้าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้อยู่ในวันและเวลาที่เกิดเหตุ ใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ

ไม่เป็นไร ค่ะ อ่าทีนี้
ทีนี้ไปเยี่ยมเจ้าแม็กซ์เสร็จแล้วไปติดต่ออายการจังหวัดใช่ไหมคะ

คือวันนั้นยังไม่ได้พบนะ

พอดีท่านท่านยังยังไม่ไม่ว่างแต่ให้ฝากเรื่องไว้อย่างเงี้ย ครับ
ซึ่งเรายังไม่ได้ฝากหรือว่าฝากไปแล้วคะ

เพราะ ตรงนี้หนูไม่มั่นใจว่าจะถึงขั้นเมื่อไหร่อืม
พอดีหนูอยากยื่นด้วยด้วยมือเราเองค่ะ

เข้าใจค่ะแล้วยังไงต่อคะคุณนารินตา

ไปไปติดต่อทางทางที่นั่นเขาก็บอกว่า

หนูก็เลยว่าอ้าวแล้วทำไมทางตำรวจอะ

แต่ว่าเขาเพราะว่าเขาสอบพยานแล้วค่ะ ครับ

สุดแค่นี้เนาะที่ไปมาใช่ไหมคะ

จ๋า ได้ได้สอบถามทางอัจฉริยะ

ยังไม่ยังไม่ได้มาสอบปากคำ

ข้อกล่าวหาค่ะ อืม อ่า

อัจฉริยะคือเจ้าแม็กซ์นะคะคุณผู้ชม

คืออย่างนี้ครับคดีนี้ได้ความว่าที่ผมดูนะ

ผมดูจากเอกสารที่คุณจอมขวัญให้ดูเนี่ย

พนักงานก็จับตรวจค้นคน

ผู้หญิงก็บอกว่ารถคันนี้
ไม่ใช่รถสอบบอกว่าตัวเองเป็นภรรยาของของแม็กซ์

อยู่ที่รีสอร์ทที่นั่นที่นั่นที่นั่นเอาล่ะตำรวจก็จะสอบสวน
คดีนี้จะมีผู้ต้องหาทั้งหมดหกคน แต่เริ่มต้นสตาร์ทที่ห้าคน
ตำรวจเขาสอบสวนจนเสร็จคดีนี้จับเมื่อวันที่สิบสิบสาม
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝากขังได้แปดสิบเจ็ด
แปดสิบสี่วัน เพราะเป็นคดีอุกชะกันฝากขังผู้ต้องหาได้แปดสิบสี่วัน
แปดสิบสี่วันต้องฟ้องถ้าไม่ฟ้องต้องปล่อย เพราะฉะนั้นห้าคนแรกเนี่ย
คำถามก็คือแน่ฟ้องหรือยัง นี่สตาร์ทตรงนี้ก่อน
ดูรูปคดีก่อนนะอ่า หมายถึงฟ้องฟ้องคนที่จับไปแล้วอะ
คนที่ถูกจับไปแล้วถ้าอายการเขาสั่งฟ้องคนที่จับไปแล้ว
เขาก็มีความสั่งสั่งฟ้องส่วนแม็กซ์เนี่ยที่ยังไม่ได้ตัวมาเนี่ย
เขาจะมีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องถ้าเขาเห็นว่าแม็กซ์เข้าไปเกี่ยวข้อง
ควรสั่งฟ้องไปจัดการให้ได้ตัวมาคือไปออกหมายจับใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้บอกเป็นสามีรถเคยเป็นชื่อของเขาก็มีมูลเหตุน่าเชื่อว่า
แม็กซ์น่าจะเกี่ยวข้อง มีหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่า
นี่แค่นี้ก่อนเพราะฉะนั้นเขาออกหมายจับต่อมามารวบแม็กได้
แม็กก็เป็นอีกแม็กก็ต้องถูกสอบสวนในฐานะผู้ต้องหา
คือแม็กซ์จะมีสิทธิ์ที่จะให้การ หลักกฎหมายก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
พนักงานสอบสวนสอบพยานไปหมดแล้วว่าหาว่าแม็กเกี่ยว
วันนี้ได้แม็กซ์มาก็ต้องสอบแม็กซ์ให้เสร็จ
พอสอบแม็กซ์เสร็จสอบแม็กซ์ได้แค่คนเดียวเพราะสำนวนส่งอัยการแล้ว
อำนาจการสอบสวนที่เหลือไปอยู่ที่พนักงานอายการ
ยกเว้นการสอบสวนผู้ต้องหา อ่าตำรวจก็ต้องสอบแม็กให้เสร็จ
แล้วส่งรายงานการสอบสวนเฉพาะคำให้การกับบันทึกการจับกลุ่มของแม็กซ์เนี่ย
ไปให้อายการในสำนวนเดิม
การก็อาจจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่แม็กซ์ให้การเนี่ย
มันเชื่อได้ไหมมันหักล้างคำให้การของฝ่ายเจ้าพนักงานได้ไหม
ทีนี้คนของอายการที่เขาตอบว่าสำนวนยังไม่ส่งมา
คือยังไม่ส่งคำให้การที่สอบสวนชั้นชั้นสอบสวนของแม็กซ์ไปให้อายการ
ส่วนพนักงานสวนก็บอกเขาก็สอบได้แค่นี้
คุณจะมายื่นเอกสารอะไรเนี่ยผมไม่มีอำนาจสอบสวน
เพราะอำนาจสอบสวนของผมถูกโอนไปที่อายการแล้ว นี่คือประเด็น
การตอบคำถามจึงไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวนะคะคุณนรินตาเอาให้ชัดเจนก่อนนะ
เอาเท่าที่คุณนารินตารู้นะคะคือคนที่ถูกจับตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ปลายปีเนี่ยตกลงเขาส่งฟ้องแล้วใช่ไหม คนที่ถูกจับไปแล้วเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจทางทางท่านร้อยเวรแจ้งหนูนะคะท่านบอกว่าท่านตรงนั้นอะส่งฟ้องไปแล้ว
นวนหลักส่งไปแล้ว ค่ะ อ่า แล้วถามผมถามนิดนึง
คุณถามนารินตานิดนึงถามแม็กซ์ไหมว่าเจอไอ้พวกนี้บ้างไหมสี่ห้าคนเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะไม่อ๋อไม่ รู้จัก เลย อ๋อเขาเขาบอกตอนที่ฝากขังที่ศาล ไม่ไม่เจอในเรือนจำอะ
วันวันที่หนูไป ฝากขังวันแรกอะค่ะ หนูโทรคุยเยี่ยมผ่านเนี่ย เออเออครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยคนในคดีเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย
เลยถามว่าอ้าวแล้วแล้วเขาเห็นเราอะเขาว่ายังไง
เขาบอกเขาไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จัก เขาแล้วเราก็ เลยแม็กตัวแม็กเองอืม โอเค
แม่ก็บอกว่าแล้วมากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไงเขาบอกว่าเขาจำคนผิด อ่า
เดี๋ยวคุณนารินตาเดี๋ยวประเด็นนี้ก่อนนะเดี๋ยวขั้นตอนของอาจารย์ทิ้งไว้ก่อนนะคะ
แต่บทสนทนานี้ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนิดนึง
คือแสดงว่าห้าคนนั้นถูกฟ้องแล้ว อ่า
ถึงอยู่ในเรือนจำขณะที่แม็กซ์ถูกจับเพราะมันเกินแปดสิบสี่วัน อ่า
สันนิษฐานไม่ใช่สันนิษฐานยืนยันได้ว่าถูกฟ้องถ้าไม่ฟ้องเขาปล่อยถูกไหมล่ะ
เออนี่จบนะว่าห้าคนนั้นถูกฟ้อง เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ชัดเจนแล้ว
ว่าห้าคนที่โดนจับก่อนถูกฟ้องแล้ว อยู่ระหว่างการพิจารณา
ทีนี้เดี๋ยวมาที่เจ้าแม็กซ์และเดี๋ยวจะบวกด้วยว่าที่ไปเจอกันในเรือนจำแล้วพูดแบบนี้
คุณนารินตาถือสายตลอดรายการนะคะเดี๋ยวพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุณนารินตายังอยู่นะคะ ยังอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากที่อาจารย์ปรเมฆบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือลักษณะแบบนี้เท่ากับว่าห้าคนที่ถูกจับไปก่อนแล้วเนี่ย
เอ่อถูกส่งฟ้องแล้ว แล้วตอนนี้ที่ไปเจอกับเจ้าแม็กซ์ในเรือนจำเนี่ย
หมายความว่าเขาอยู่ระหว่างเขาเรียกอะไรอาจารย์จำคุก จำจำคุก ควบคุมไว้ระหว่างการพิจารณาของศาล
ควบคุมระหว่างการพิจารณา อ่าซึ่ง เขาไม่ได้ประกันเหมือนกัน
มาถึงเจ้าแม็กซ์ค่ะหนึ่งคนที่ได้จับจับมาล่าสุดนี้ตกลงว่า
เพราะบอกแล้วไงหลักการของทางกฎหมายเราต้องฟังความทุกฝ่าย
เราก็สอบสวนแม็กซ์เพื่อเอาพยานเอาคำให้การนั้นส่งอายการอีกครั้งหนึ่ง
อายการก็จะเอาคำให้การของแม็กซ์มาพิจารณาว่าสอดคล้องหรือแตกต่างกับคำให้การของพยานปากอื่นหรือไม่
เท่ากับว่าจริงแล้วถ้าบอกว่าขั้นตอนอยู่ที่ใครอยู่ที่อายการแต่แต่หน้าที่
หน้าที่ในการสอบสวนตอนนี้อยู่ที่พนักงานสอบสวน
เพราะฉะนั้นตำรวจต้องเป็นคนสอบแม็กซ์เพื่อส่ง คำ นี้ ไปให้อัยการ เออส่ง พนักงาน อัยการ อ่า
แต่สอบได้เฉพาะแม็กซ์นะสอบคนอื่นไม่ได้เพราะอำนาจการสอบสวนอันอื่นหมดแล้ว
เนื่องจากว่าเมื่อสอบสวนเสร็จจึงส่งสำนวนให้อัยการเพียงแต่ของแม็กเนี่ยยังไม่ได้สอบ
ก็มาสอบเฉพาะแม็กเพราะฉะนั้นถ้าจะร้องขอความตำรวจเขาพูดถูกแล้วเขาไม่มีอำนาจสอบสวน
ตำรวจก็พูดถูกอายการก็พูดถูกบอกสำนวนมันยังไม่มาโอเคนะทีนี้มันเป็นกระบวนการอย่างนั้นทีนี้
ภรรยาของแม็กเนี่ยจะต้องไปยื่นคำร้องที่อัยการจังหวัดถ้าอยากให้สอบไปยื่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอกบอกไปเลยว่าแม็กเนี่ยไม่ได้กระทำความผิด
หรือจะให้แม็กเป็นคนเซ็นก็ได้หรือภรรยาเซ็นก็ได้ภรรยาเซ็นก็ได้บอกไปสิถ้าเชื่อว่าอย่างนั้นนะว่าแม็กไม่ได้กระทำความผิดระหว่างวันที่ท่านนั้นอยู่ที่นั่นอยู่ที่นั่นมีเอกสารมีพยานหลักฐานยืนยันขอให้พนักงานอัยการเนี่ยทำการสั่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมบุคคล

สอบสวนเพิ่มเติมซึ่ง ซึ่งทำได้ตามระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุด โดยที่ อ่าโดยโดยที่โดยที่เวลาสอบเนี่ยคือ สอบเจ้าแม็กหนึ่งแล้วก็พยานไม่ว่าจะเป็นภรรยาแม่ยายรุ่นพี่ ครับ แล้วแต่ ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่คุณน ลินตา จะเห็นว่าใครควรจะเป็นพยานที่จะพิสูจน์ ความมีสุดหรือความมีผิดหรือบริสุทธิ์ของแม็ก อ๋ออ่าอ่าอ่าคืออัยการเป็นคนถามเองเหรอคะหรือว่า หรือว่าเราไม่ อัยการจะซัก

แล้วเอาแล้วไงอะ ก็คำให้การแค่นั้นไงปฏิเสธเนี่ย เอาแต่มันยังไม่ได้ให้อย่างอื่นเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ก็แม็กเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะให้การยังไง นี่เป็นธรรมชาติของผู้ต้องหา เดี๋ยวมันอยู่หน้าที่อยู่ที่คนถามหรือหน้าที่อยู่ที่ คน รอตอบคะ เขาก็ถามเนี่ยเขาก็ถามอย่างเงี้ยเขาถามเนี่ยคุณไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

พนักงาน สอบสวน ทำหนังสือไปร้องขอความเป็นธรรม ให้เหตุผลว่า
อาจจะอ้างฐานที่อยู่ขณะเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วมีพยานอะไรที่ยืนยันว่าไม่อยู่ที่เกิดเหตุ
มีบุคคลกี่คนมีอะไรบ้าง
แล้วก็ขอให้พนักงานในการทำการสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งระเบียบการดำเนินคดีของพนักงานในการการให้ความเป็นธรรม
เป็นหน้าที่ของพนักงานในการอยู่แล้ว
แล้วถ้าเห็นว่าพยานที่ยื่นมาว่าควรจะสอบแล้วในสำนวนไม่มี
อายการก็จะสั่งสอบสวนเพิ่มเติมให้
แต่จะทำโดยความรวดเร็วนะครับเพราะว่าระยะเวลามันน้อย
อาจารย์แล้วที่ทางอายการบอกตอนที่ครอบครัวเขาไปหาแล้วบอกว่าเรื่องยังไม่ส่งมาแปลว่าอะไรคะ
ก็คือยังไม่ส่งคำให้การของแม็กซ์ ให้กับพนักงานอายการ
คนมาครั้งแรกไม่มีคำให้การของแม็กซ์ถูกไหม
ใช่แต่ทีนี้อาจารย์ถ้าสมมุติอย่างเราเป็นชาวบ้านนะ

ไม่ได้ว่าอะไรก็เพราะว่าความไม่เข้าใจถึงต้องมานั่งทำกันอยู่อย่างนี้
ก็คือไปที่อายการจังหวัดเหมือนเดิมอีกครั้งที่ระนองนะคะ
ก็ไปแต่ทำหนังสือไปด้วยร้องขอความเป็นธรรม

ก็ก็เล่าเรื่องเอาถ้าร้องขอ

เดี๋ยวหลังรายการให้ติดต่อนะคะคือครอบครัวไม่รู้ไม่รู้จะหายังไง
ภูมิลำเนาก็อยู่ที่ไหนครอบครัว คุณนารินตาอยู่กรุง

อยู่ค่ะตอนนี้หนูอยู่หนูเพิ่งกลับมาจากระนองค่ะ อ่า เพิ่งกลับมาจากระนองตอนนี้อยู่กรุงเทพทีนี้ ยังไงอาจารย์
ไม่ใช่ภูมิลำเนาบ้านบ้านไม่ได้ถามว่าไประนองหรือเปล่า
ถามว่า ตอนนี้ตอนนี้หนูอยู่ที่กรุงเทพค่ะทางบ้านญาติ บ้านอยู่กรุงเทพใช่ไหม ค่ะตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ บ้าน ไม่ไม่ ที่ที่อยู่จริงๆอะ
ทะเบียนบ้าน ชัยภูมิ อ่ามันก็ไม่ใช่ละนองก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย
ทำไม เอาถ้าอยู่ละนองมันอาจจะเกี่ยวข้องไง อ๋ออ๋ออ๋อคือน้ำหนักเรื่องใช่ไหม
เอางี้ค่ะคุณนารินตาเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เราคุยกันในรายการเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหลังรายการรายละเอียดนะคะถ้าจะขอความช่วยเหลือเดี๋ยวผ่านรายการเราได้
ทีนี้ตอนนี้ขั้นตอนที่อาจารย์บอกคือว่าไปที่อายการนั้นแหละนะคะไปเขียนคำร้อง
ทีนี้ถ้าไม่เจอตัวอายการ ยื่นคำร้องเดี๋ยวเขาก็สั่งเองไม่ต้องเจอตัวหรอกอายการ
เหรอคะไม่คือแล้วถ้าสมมุติ ยื่นคำร้องแล้วให้เจ้าหน้าที่ของอัยการเนี่ย
ลงรับไว้ แล้วแล้วถ้าครอบครัวเขากังวลว่าเอ๊ะจะถึงมือไหมเอกสารต่างๆมันสำคัญนะ
ถึงถึงถึงถึง คดีร้องขอความเป็นธรรมเยอะแยะเอาเถอะคุณถ้าคุณยื่นเมื่อไหร่
คุณโทรมาบอกแล้วผมจะถามอายการจังหวัดให้ว่าได้รับเรื่องหรือยัง
แล้วรับเรื่องแล้วก็ช่วยพิจารณาให้เขาแต่ผมไม่ได้ไปสั่งว่าต้องต้องสอบต้องเสิร์ฟอะไรไม่ใช่นะ
ไม่เกี่ยวนะแต่ผมจะช่วยตามให้ว่าคุณยื่นแล้วเราก็ให้ความเป็นคือไม่ใช่หน้าที่ผมไง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจอันนี้แค่ขอความช่วยเหลือเฉยว่าไม่รู้จะไปทางไหน ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวจะลองเล่าให้อาจารย์ปรเมฆฟังนะคะ
ว่าครอบครัวเขาเชื่อแบบนี้ แต่เป็นไปได้ไหมที่ครอบครัวไม่รู้ว่าเจ้าแม็กเกิดไปทำอะไรขึ้นมา
ในวันที่เกิดเหตุจริงเชื่อโดยไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าแม็กซ์มีส่วนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทางครอบครัวเนี่ยยืนยันนะคะว่ายังไงมีหลักฐานเพียงพอที่จะบอกได้ว่าเจ้าแม็กเนี่ยไม่ได้อยู่ใน วันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตอนที่จับแก๊งค้ายาได้ อะ ครับอืม
คุณนารินตาค่ะ ค่ะคุณนารินตาคะ ค่ะคุณนารินตาแน่ใจในพยานหลักฐานใช่
แต่มันมีช่วงว่างอยู่ก่อนที่คุณนารินตาจะมารับเจ้าแม็กซ์จำได้ใช่ไหมคะที่ตอบในรายการ ซึ่งตรงนั้นน่ะมีอะไรยืนยันคะ ค่ะค่ะ ตรงนั้นเราก็มีตัวพ
ทางที่ที่พักเขาบอกว่ามันสิบห้าวันลบอะค่ะ
แล้วตัว พยานเนี่ยคือคนที่อยู่กับเจ้าแม็กซ์ในแต่ละวันหลังจากที่ที่ที่ผละจากรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็บุคคลที่เห็นที่รู้จักอะค่ะ

ตรงนี้ก็ไม่รู้จะบอกได้หรือเปล่า

คือนอกเหนือจากพยานบุคคลแล้วมีอย่างอื่นไหมคุณนารินตา
ตรงนี้คือในช่วงถ้าเกิดเขาจะเป็นคนที่ จะเล่นทางอินเทอร์เน็ตหรือเล่นเกมอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นช่วงวันเวลาที่เขาไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราจะคุยกันตลอดในการสื่อสารอย่างนี้ค่ะ
ตรงนี้ทางทางหนูก็ไปขอตัวตรงสัญญาณนะคะ

บอกว่าตรงตัวสัญญานะคะมันแค่ย้อนหลังแค่เก้าสิบวัน

ตรงนี้หนูไม่มั่นใจว่าแต่ว่ามีบอกมาว่าได้ทั้งหมดหกเดือน
แต่หนูสามารถเช็คเบอร์โทรเข้าโทรออกเนี่ย
เบอร์โทรโทรออกเนี่ยค่ะได้ทั้งหมดหกเดือน อืม

ในวันที่สิบสามเนี่ยก็ยังโทรหาหนูโทรคุยกับหนูอยู่เป็นเบอร์หนู
แต่ทีนี้อาจารย์ถ้าเราจะจับผิดคือก็ถ้าสมมุติสมมุตินะคะสมมุติสมมุติถ้าเขาทำเขาก็ใช้เบอร์

อะไรก็เป็นไปได้อ่าโอเคแล้วยังไง

ซึ่งเราเคยนำมาใช้ในคดีสมชายนินรประจิต

พยานอะไรก็ได้ที่พิสูจน์ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์
นำเข้าสำนวนได้ทั้งนั้นไม่จำเป็น
มีมีหลักฐานหรือพยานลักษณะไหนไหมคะ
ที่เข้าสำนวนไม่ได้เลย

ก็ได้ที่จะเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดี
พยานทั้งหลายทั้งปวงวิทยามาตราสองร้อย
พยานหลักฐานที่เป็นเอกสารพยานวัตถุพยานบุคคล

นำไปพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์ได้

เพราะเดี๋ยวผู้มีอำนาจพิจารณาพิจารณาเอง

ทีนี้อาจารย์ในในกรณีนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติครอบครัวเจ้าแม็กซ์จะโดนแย้ง
คือเป็นในชั้นพนักงานสอบสวนเลย
อายการหรือไปรอโดนแย้งในศาลคะ?
ทำทันทีที่สามารถทำได้
หมายถึงว่าถ้าจะโดนแบบโดนแย้ง ไม่แย้งไม่ต้องกลัวแย้ง

ดูความเป็นไปได้หนึ่งนะ

โลจิกมันได้มันก็ไปได้

อาจารย์คือสิ่งหนึ่งที่วันนั้นทางครอบครัวกังวลคือ
ในระหว่างที่รอแต่ละขั้นเนี่ยค่ะคือ

แต่ว่ายาเสพติดจำนวนมันมาก
นะศาลก็อาจจะไม่อยากให้ประกัน
รอฟังพยานหลักฐานสักนิดนึง อ่า
แต่ทีนี้คดีนี้มันยังไม่ได้ฟ้อง
เฉพาะเจ้าแม็กซ์เนี่ยยังไม่ได้ฟ้องอยู่ที่ชั้นอายการ

ผมก็แนะนำว่าให้ไปยื่นคำร้องอายการ
เพื่อให้สอบสวนให้สุดสิ้นกระแสความสักครั้งหนึ่งก่อน
ว่าจริงไม่จริงลองไปสอบดูซิ

มีรูปแม็กซ์อยู่ที่บ้านพักอาศัยไหม
ไอ้คนที่ถูกจับสี่ห้าคน
ชี้ตัวที่ไอ้แม็กซ์เนี่ยมันใช่ตัวจริงไหม
สั่งให้สอบสวนโดยการชี้ตัว

เอางี้ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
คือให้ใส่ไปก่อน

คุณนรินตาคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ

ที่เหลืออายการจะสั่งตำรวจเอง

สั่งพนักงานสวนให้ดำเนินการสอบสวน
ส่วนในระหว่างนี้การขอประกันตัวก็จะเป็น

ถ้ายาเสพติดจำนวนมากสารอาจจะไม่ให้

ติดใจนิดเดียวว่าตั้งแต่ตอน
ออกหมายจับมาจนถึงวันที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย

แม็กซ์ขึ้นชกมวยที่ไหนบ้างไหม

มีนา ตอนช่วงนั้นมันยังไม่มีรายการค่ะ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นอีก

คือถ้ามาบ้านเจอตัวอย่างนี้ใช่ไหม
คุณนารินตาคะเวลาวันศุกร์มันจะน้อยหน่อย
เดี๋ยวหลังรายการถ้ามีอะไรติดต่อสอบถาม
เดี๋ยวผ่านทางรายการถามตรงได้นะคะ

ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ ครับยินดี

เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังรายการแต่อันนี้เบื้องต้นคือ

มันมีวิธีการที่ทำอย่า

กระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ชั้นศาลที่เดียว
แสดงหลักฐานนั้นถูกต้องครบถ้วน
ชั้นพนักงานสวนพนักงานสอบสวนสอบสวน
ให้รอบครอบส่งให้อายการให้อายการ

นะคะขอบคุณอาจารย์ปรเมฆวันนี้ค่ะ
ดีครับ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ